คุณผู้ชมสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่นาดีของปราจีนบุรีเนี่ย
เกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ทีนี้สองสามีภรรยาเนี่ยต้องหนีตายค่ะ
ปีนขึ้นไปบนหลังคากับหมาสองตัว
ขอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากครับเข้าท่วมบ้านตอนเวลาตีสอง
นะถึงตอนนี้ยังไม่สามารถ ออกจากบ้านได้นะครับ สามารถออกได้

ช่วยด้วยนะคะ ขอความช่วยเหลือ
ตอนนี้ หิวข้าวอยู่บน หลังคาบ้านพร้อมกับสุนัขสองตัว หิวข้าว
หิวข้าว คนก็หิวหมาก็หิวแล้วค่ะ

ไหนไม่ได้เลยคือไปเนี่ยเสี่ยงมากเลยเห็นไหมคะ
น้ำไหลเชี่ยวกรากแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนี่ย
จะถูกพัดพาไปที่ไหนนะคะทำถูกแล้ว
อยู่ด้านบนโชคดีมากในยุคนี้สมัยนี้มีเทคโนโลยีช่วยเราได้
ก็เลยมีการอัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย
เพื่อขอความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยชื่อว่าคุณสิตานันส่วนฝ่ายผู้ชายเนี่ยชื่อว่าคุณพระศิษย์นะคะ

แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดสี่ชีวิตถูกช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จนะคะ
คุณสิตานันขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้การช่วยเหลือ

เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกหนักในพื้นที่

สักประมาณวันอังคารที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่า

ตั้งตัวไม่ทันไม่สามารถอยู่ในบ้านได้
ก็เลยตัดสินใจเจาะหลังคา
หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคา

มองลงมามองรถโดนน้ำท่วม

ทรัพย์สินอื่นเสียหายค่ะ

แน่นอนใกล้ป่าน้ำป่าไหลหลากไงฮะ
ไหลลงมาหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องกันนานหลายวัน
มวลน้ำมันล้นเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ได้รับความเสียหายไปกว่า แปดสิบ หลังคาเรือน
บางจุดน้ำท่วมมิดหัวค่ะสูงประมาณสองเมตร
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย
แล้วก็ต้องมีการเยียวยากันต่อไปนะคะนี่คือนาดีปราจีนบุรีค่ะ